เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะการทำฝ่ายชะลอน้ำที่หลายคนเชื่อว่าเป็นการกักเก็บน้ำ

ถ้าเกิดว่ามีการทำผิดที่ผิดทางอาจจะทำให้เกิดผลกระทบ
ต่อระบบนิเวศมากกว่าการอนุรักษ์ธรรมชาติก็เป็นได้นะคะ
จากที่มีกระแสดราม่าในโลกโซเชียลค่ะ
เกี่ยวกับการทำกิจกรรมการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ด้วยการสร้างฝ่ายชะลอน้ำในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
เฉลิมรัตนโกสินทร์นั้นอาจไม่ได้เกิดผลดีกับธรรมชาติ
เพราะว่าการสร้างฝายชะลอน้ำในมุมที่มีประโยชน์นั้น
ก็มีประโยชน์อย่างที่เห็นเช่นบางคนก็เชื่อว่า
ช่วยกักเก็บน้ำลดความรุนแรงของการเกิดไฟป่า
ลดการพังทลายของหน้าดินลดความรุนแรงของกระแสน้ำในลำห้วย
แล้วก็บางคนก็มองว่าตัวฝ่ายชะลอน้ำอะค่ะ
ยังช่วยกักเก็บตะกอนและก็วัสดุต่างๆที่ไหลมากับน้ำ
ช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ
แล้วก็เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
หรือว่ากิจกรรมต่างๆของหน่วยงานหรือว่าองค์กรนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายชะลอน้ำสร้างผิดที่ผิดทาง
อาจจะเกิดผลเสียหรือว่าผลกระทบต่อระบบนิเวศ
แล้วก็ธรรมชาติมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
การสร้างฝ่ายชะลอน้ำนะคะ
อาจจะทำให้พื้นที่ป่าหรือว่าสิ่งมีชีวิตในป่านั้น
ไม่มีพื้นที่อาศัยอยู่เพราะว่าเกิดการทำลายระบบนิเวศ
หรือว่าป่าธรรมชาติที่ไม่มีคนอาศัยอยู่
การทำฝ่ายนั้นก็จะทำให้เหมือนกับไม้หรือว่าหินต่าง
นั้นเกิดความผมได้รับผลกระทบมากยิ่งขึ้น
รวมถึงฝ่ายชะลอน้ำนะคะที่มีรูให้น้ำไหลผ่าน
แล้วก็ฝ่ายล้นต่างที่ไม่มีรู
รวมไปถึงฝ่ายที่มีการทำจากวัสดุที่ไม่ใช่ธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นการสร้างฝ่ายชะลอน้ำในพื้นที่ต่างๆค่ะ
อาจจะต้องเป็นโจทย์สำคัญในการพิจารณาหรือว่าศึกษาให้ดี
ควรทำการบ้านว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในแต่ละพื้นที่
ในการสร้างฝ่ายชะลอน้ำ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบ
และให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
และไม่ทำลายระบบนิเวศนั่นเองค่ะ